เมื่อสองปีก่อนเนี่ยหญิงสาววัยยี่สิบเจ็ดปีถูกสามีราดน้ำมันเผาทั้งเป็น
วันนี้เธอจิตใจดีขึ้นร่างกายก็ดีขึ้น
แต่ว่าคือหลังจากที่ต้องหาเงินเลี้ยงลูกวัยหกขวบแล้ว
ลูกชายของเธอนะฮะถูกเพื่อนล้อว่ามีแม่เป็นผีครับ
วอนว่าสังคมคงเห็นใจเธอกับลูกด้วย
ที่ผ่านมามันก็ช้ำมากพอแล้วอย่าทำแบบนี้เลยเนี่ย
แต่งตัวก็คือไม่กล้าจะเปิดเผยให้คนได้เห็นนะครับ
หญิงวัยยี่สิบเจ็ดปีครับซึ่งเป็นชาวบ้านทุ่งหล่มอำเภอเชียงคำ
จังหวัดพยาวครับขี่รถจักรยานยนต์ขายขนมตามสถานที่ต่าง
อำเภอเชียงคำเลี้ยงลูกชายวัยหกขวบ
แล้วก็นำเงินไปรักษาตัวเองเพราะว่าเธอยังคงต้องผ่าตัดอีกหลายครั้ง

แล้วก็จุดไฟเผาทั้งเป็นจนสาหัส
ใบหน้าร่างกายถูกไฟไหม้เกือบทั้งหมดนะครับ
จนถูกคนที่พบเห็นรังเกียจไม่กล้าซื้อของ
และที่สำคัญลูกชายเธอก็ถูกคนล้อว่ามีแม่เป็นผีด้วยนะครับ มีผลกระทบต่อจิตใจลูก เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องลูกไม่ยอมให้ไปส่งไปโรงเรียน หนูถามลูกว่าทำไมกลัวเพื่อนว่าให้ มีอยู่ช่วงหนึ่งว่าไปโรงเรียนโดนมาบ้าน มาบอกแม่
ลูกว่าให้แม่เป็นผีหนูก็บอกลูกว่าลูกก็ตอบโต้ไปสิว่า
แม่ไม่ได้เป็นผีแม่เป็นแบบนี้เพราะอะไร
น่าเห็นใจนะฮะเธอก็ยังพูดไม่ค่อยสะดวกเนอะ
ความที่ใบหน้าร่างกายถูกไฟไหม้เกือบหมดนะฮะ
ขณะที่เจ้าตัวก็บอกอีกว่าอยากให้สังคมยอมรับ
เพราะตอนนี้ลำบากเนื่องจากว่าไม่มีใครรับเข้าทำงานเลย
แม้แต่เวลาไปขายขนมหลายคนก็มีทีท่าค่อนข้างจะรังเกียจเธอ

อยากให้สังคมเปิดใจยอมรับคนที่ว่ามีสภาพที่ว่าโดนแบบหนูมากขึ้น
เพราะว่าสังคมทุกวันนี้ยอมรับว่า
หนูไปของานทำที่ไหนไม่มีใครรับ
ว่าวันหนึ่งกับหน้าตาเราเป็นแบบนี้
แล้วอีกอย่างก็เกี่ยวกับสภาพร่างกายเราด้วย
หนูก็เลยอยากบอกว่าถึงแม้หนูสภาพร่างกายจะเป็นแบบนี้
ไม่ว่ากันหนูเอาทุกอย่างหนูสู้

ที่พยาวนะฮะให้โอกาสเธอหน่อยละกัน
เป็นครอบครัวหนึ่งที่ต้องการโอกาสนะ
เขาอยากทำอะไรก็ได้ครับเอาเงินมาเลี้ยงลูกนะฮะ

เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ทุกข์มากพอแล้วนะ

ส่วนคนก่อเหตุสามีอาชีพรับจ้างแต่ว่าศาลเองก็ลงโทษ
พิจารณาให้ลงโทษโดยเขาเรียกว่าคุมประพฤติห้าปี

อันนี้ก็เป็นเสียงวิงวอนจากเธอ
ผู้ที่กำลังลำบากอยู่ตอนนี้นะครับ